เมียหายเมียที่อยู่กินกันมาสามสิบกว่าปี

แล้วคนที่ออกมาตามหาเนี่ย

สามีเขาเป็นอดีตนักชกค่ะ
ขึ้นสังเวียนมาแบบนับครั้งไม่ถ้วนเลย
นี่นายบุญจันทร์พนาริน

คือเขาก็ใช้ชื่อนพเดชพอธวัชชัย

มีฉายานะขุนเข่าสถานฟ้า

นางสาวปิ่นประพาแก้ววิเศษอายุสี่สิบสามปีค่ะ

ก็กลัวไม่รู้ว่าเมียผมจะเป็นตายร้ายดียังไง
คือเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่า
ผมอยู่กินกับเมียมานี่จะสามสิบปีแล้ว

ก็เมื่อก่อนอะอุ้ยผมอะนะ
ขึ้นชกมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบครั้ง

ซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็มาอยู่ที่นนทบุรี

ไลน์ที่บอกว่าภรรยาหายไปเนี่ย

เขาบอกว่าสิบสี่ตุลาที่ผ่านมาผมอะ

สองหมื่นคือตั้งใจจะให้เอาเมียจะให้เอาเงินไปจ่ายค่างวดรถ
ทีนี้พอวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ช่วงนั้นอะ

โทรมาทำไมยังไม่ได้ชำระค่างวดรถยนต์นะคะ
เอ้า จ่ายไปแล้วให้ตังค์เมียไปแล้วตั้งแต่สิบสี่ตุลา
ทำไมผ่านไปจะสิบกว่าวัน

ปรากฏว่าพอโทรไปติดต่อไม่ได้

ตะเวนหาทั่วเลยในนนทบุรีตามหา
กรุงเทพก็ตามหาไปต่างจังหวัดตามหมดค่ะ
ขนส่งขนส่งไปนั่งรอนะ

สพบางบัวทองตั้งแต่ยี่สิบตุลาเนี่ยนะคะ

สื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ที
ถามว่าเอ๊ะเมียจะไปไหน

ถ้าเกิดเมียผมเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นกลัวผมจะด่าไหม

ไม่รู้อะเผื่อเมียผมตอนนี้ดูข่าวเช้าไทยรัฐอยู่เนี่ยนะ

อะไรเรื่องที่มันผ่านมาเรื่องอดีตอะ
มันทำอะไรมาไม่ดีผมพร้อมให้อภัยหมดเลย
ผมแค่ขอให้รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่
ผมดีใจแล้วก็อยู่กินกันมาจะสามสิบ สามสิบปีอะเนาะ
เพราะฉะนั้นให้เบอร์ไว้หน่อยละกันค่ะ
เผื่อใครเจอนะคะเจอทางคุณปิ่นประพาแก้ววิเศษนะคะ
แบบในรูปนี้เลยโทรมาได้เลยค่ะ

ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ห้า สี่ สอง อะเราก็เป็นช่อง ทางให้ตามหาคนหายนะคะ อืม
โอ้โหหายไปตั้งแต่สิบสี่ตุลาแล้วนะ